หน้ากรณีที่มีคนไปพบมนุษย์

ปรากฏว่าเป็นสอทอ โอ้
ตำบลหนองน้ำใสที่หายตัวไป

คนหายไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
คุณผู้ชมนับมาแปดเดือนเพิ่งมาเจอ

คือเน่าเปื่อยหมดแล้วอะค่ะแล้วรถก็พังสภาพเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่ไปพบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในสระน้ำค่ะ

เบื้องต้นเป็นชิ้นส่วนมนุษย์
ข้อเท้าด้านซ้ายสวมถุงเท้าอยู่เลยนะ

หมายเลขทะเบียนนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
ภายในรถพบศพสภาพเน่าเปื่อยแล้วแหละ

กู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลนะคะชันสูตรอย่างละเอียด

นางชนะการโคสมบัติอายุสี่สิบหกปีเนี่ยบอกว่า
หลังจากเห็นรถกระบะและพยานหลักฐานต่าง
เชื่อว่าผู้เสียชีวิตเป็นหลานชายของเธอ

หลานชายคนนี้ชื่อว่าวัญชัยพิมพ์อุบลอายุสี่สิบสามปีนะคะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองน้ำใส
นายวัญชัยหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
นับจนถึงวันนี้แปดเดือนเข้าไปแล้วค่ะ

แจ้งความคนหายไปแล้วสองครั้ง

สงสัยว่าหลานชายอาจจะถูกฆาตกรรม
ไม่ได้เมาขับรถตกลงไปในสระเอง
เพราะจากการตรวจสอบรถกระบะไม่มีกุญแจเสียบอยู่
รถใส่เกียร์ว่างด้วยนี่เป็นวงกลมนะคะ
ก็คือผู้ที่เสียชีวิตและไปพบศพอยู่ในรถเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้อีกหนึ่งข้อสังเกตบอกว่าไฟรถเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในโหมดเปิดใช้งาน

เบาะที่นั่งคนขับถูกปรับลักษณะเอ็นนอนอีก
ซึ่งถ้ามองว่าหลับอยู่บนรถและรถมันไหลตกน้ำไปเอง
จุดจอดรถมันอยู่ตรงไหนเขาสงสัยแบบนี้นะคะ
แล้วทำไมสามารถขึ้นเนินขอบสระได้

แล้วก็ยืนยันว่าหลานชายไม่ดื่มเหล้า
และไม่คิดว่าจะดื่มเหล้าจนเมาขนาดนี้นะคะ
เอาฟังเสียงญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
ถ้าเมามันต้องกุญแจมันต้องขารถถ้าเมาทิ่มลงไปเองน่ะ แต่ลักษณะนี้มันมันยังไงไม่รู้ ดู
ลักษณะที่การนอนก็ ผิดสังเกตอะค่ะไม่ไม่ทะเลาะค่ะไม่ไม่ทะเลาะเลยค่ะ แต่แต่ทะเลาะกันกับคนอื่นไม่แน่

มั่งเราก็ไม่รู้ นี่เป็นภาพนะคะระยะห่างจากจุดที่เขาคาดว่ารถเนี่ย
มันจะไหลไปจนถึงจุดที่ ไปพบศพก็คือไปพบรถอยู่ในหนองน้ำเนี่ยนะคะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหถ้ามันไหลเนี่ย
ทำไมมันไหลไปไกลขนาดนี้นะคะเอาทีนี้ย้อนกลับไปดูนะคะ
ช่วงวันที่เขาหายตัวไปก็คือยี่สิบเจ็ดธันวาคมผู้เสียชีวิตทำอะไรเนี่ยนะคะ
เปิดเผยโดยพันธุ์ตำรวจโทษธีรศักดิ์คงยิ่งเรืองศิลป
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสพศรีคิ้ว
เปิดเผยแบบนี้ค่ะบอกว่าผู้ตายไปกินเลี้ยง
ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่รีสอร์ทใกล้กับจุดเกิดเหตุ
พยานยืนยันว่าก่อนออกจากงานเลี้ยงผู้ตายมีอาการมึนเมา
และหลังจากนั้นไม่ทราบข่าวอีกเลยคือหายตัวไป
แล้วก็ได้ข่าวว่าญาติพยายามออกตามหาแต่ก็ไม่พบเหมือนกัน
จนสุดท้ายมาพบศพว่านายวัญชัยจมน้ำพร้อมกับรถ
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ